ติดตามข่าวสารฟุตบอลไทยนะครับซึ่งล่าสุด

แล้วก็ได้สี่ทีมหรือห้าทีมยักษ์ใหญ่

มาร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
เน้นย้ำว่าเป็นการอุ่นเครื่อง
แล้วก็ไม่ใช่โทรเมนต์อะไรที่เป็นทางการแบบร้อย
แต่ว่าเราอยากจัดเพื่อที่จะให้ทุกทีมนะครับ

เบื้องต้นนะครับย้ำก่อนว่าเบื้องต้นเนี่ย
อาจจะมีเสริมเพิ่มเติมเดี๋ยวต้องจัดโปรแกรมอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยแต่ละทีมนะครับ
ก็ต้องการพักร่างกายเหมือนกัน
อาจจะมีการเสริมเพิ่มเติมสโมสรอื่นเข้ามา
เดี๋ยวอยู่ในช่วงระหว่างการติดต่ออีกครั้งหนึ่ง
ประกบคู่ก็แข่งขันกันแบบนัดเดียวเลยนะครับ
เพื่อให้แฟนหลายทีมนั้นได้ดูทีมรักของตัวเอง

แล้วก็สามารถรับชมออนไลน์ได้หลายช่องทางเลยนะครับ

ก็จะแจ้งให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ
ส่วนมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือก็ออกมายืนยัน
ของทีมสิงห์เจ้าท่าต่อหน้าสื่อมวลชนสายกีฬาจำนวนมาก
ในงานเลี้ยงขอบคุณสื่อนะครับเมื่อวานที่ผ่านมา
ซึ่งก็หวังว่ารายการนี้จะเป็นการทดสอบความพร้อมของทีมในช่วงโค้งสุดท้าย

ของฤดูการต่อที่จะเปิดบ้านเจอกับโปรลิสเทโรในวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายนครับ

เพราะว่าเน้นว่าเป็นการกระชับมิตรนะคะ ประชาสัมพันธ์นะคะ ถ่ายทอดไทยรัฐทีวี อ่า

นอกจากนี้นะครับมาดามแป้งก็ยังตอกย้ำถึงความต้องการที่เธอนั้น
ยินดีมอบเงิน สิบหก ล้านบาทในนามบริษัทเมืองไทยประกันภัยให้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
แต่ว่าเนื่องจากปีนี้ไม่มีโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติของบอลหญิง
ซึ่งบาดามแป้งได้มีการตั้งแฮชแท็กใหม่ในงานเมื่อคืนว่า
ขอหาแฮชแท็กของวันนี้อยู่นะคะ ดิฉันตั้งได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นแฮชแท็กเบาๆนะแฮชแท็กของวันนี้คือ ค่ะ
นะคะ เอาเบาๆนะคะเบาๆค่ะ ให้การมีเวอามันจบที่รุ่นเรา เออ
ก็สนุกสนานนะครับกับงานเลี้ยงขอบคุณสื่อ